เรื่องต่อไปไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยใช้ความระมัดระวัง
เพราะว่าหญิงสาวคนหนึ่งเจ้าของบ้านที่จังหวัดสระบุรี

งูเห่าแผ่แม่เบี้ยพร้อมโฉกในห้องน้ำ ไหน
ไหนงูโอ้โหคุณตามเจ้าหน้าที่มาก่อน

คุณพี่นะคะเขาอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสองซอยสอง
ถนนเทศบาลหกตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
พบกับคุณพี่คนนี้คุณอธิพรต้นแหวนอายุห้าสิบเจ็ดปี
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกำลังจะไปอาบน้ำ
พอเปิดประตูห้องน้ำปุ๊บเจอปั๊บเลย

งูเห่านี่แหละแผ่แม่เบี้ยใส่โอ้โหคุณชูคออยู่เลยอะครับ
อกอีแป้นจะแตกตกใจด้วยความตกใจรีบปิดประตูปั้ง
วิ่งหนีออกมาแล้วโทรตามเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะขี่รถจักรยานยนต์มาเลย
มาถึงบ้านของคุณพี่คนนี้มาถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วบุกเข้าไปจับกลุ่มงูเห่า
แต่ดูเหมือนว่าการจับงูเห่าครั้งนี้มันไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่นะคุณ อะเจอแล้วเห็นไหมคุณดูดิ ท้องมันป่องเหมือนมันมากินอะไรเข้าไปเลยอะ คืองูอะมันคืองูเห่าการจะจับงูเห่ามันก็ไม่ง่ายเพราะงู เจอแล้ว ท้องมันป่องๆ ว้าย
เห่ามันทั้งพยายามจะฉกและพ่นพิษแล้วคุณดูมันแผ่แม่เบี้ย
ตลอดเลยอะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีความชำนาญค่ะคุณก็สา
นะคะแล้วก็เอามาวัดความยาวดูกันหน่อยก็พบว่าความยาวอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเอางูตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนละ ค่ะ
เพราะว่างูเห่ามาในห้องน้ำช่วงนี้บางพื้นที่อาจมีฝนด้วย
ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของสัตว์เลื้อยคานหรือสัตว์มีพิษอีกรอบหนึ่งกันนะ
ค่ะโอ้มาบ่อยมากเลยอะ ถ้าเปิดไปเจออย่างเงี้ย ช็อกนะแต่คุณพี่เขามีสติ โอ้ย นั่นดิ
คือปิดประตูขังงูเอาไว้ก่อนงูจะได้ไม่เลื้อยออกไปข้างนอก
แล้วเมื่อกี้มีคุณยายคนแก่อยู่ในบ้านด้วย แล้วก็มีสุนัขที่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกอะ จริง

เดี๋ยวนี้นะเข้าห้องน้ำทีโดยเฉพาะยิ่งห้องน้ำสาธารณะแบบอย่างนี้เนี่ย
ดูให้รอบนะ มองก่อนนะคะไม่งั้นจะงูฉก